เพราะข่าวนี้เราก็ติดตามต่อเนื่องแล้วฮะ

เออไม่มีอะไรนะฮะ

แถลงข่าวเรื่องการตรวจสอบนาฬิกาบรู
ของพลเอกประวิทย์วงสุวรรณรองนายยกรัฐมนตรีนะครับ
ขณะที่ทางประธานปปชเอง
พลตำรวจเอกพัชระอะไรนะ
ผม วัชรพลประสานราชกิจวัชรพล
เออผมสลับชื่อกับ

บอกถึงเหตุผลที่ต้องถอนเนื้อถอนตัวออกมาจาก
การตรวจสอบเรื่องนาฬิการู
เพราะส่วนตัวมีความสนิทสนมกับพลเอกประวิทย์นะครับ
โดยพลตำรวจเอกวัชรพลประสานราชกิจประธานปปช.
เหตุผลในการถอนตัวออกจากการพิจารณา
ตรวจสอบประเด็นนาฬิการูของพลเอกประวิทธิ
วงสุวรรณบรองนายยกรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
โดยยอมรับว่าส่วนตัวมีความสนิทสนมกับพลเอกประวิทธิ
และในอดีตเคยเป็นผู้ใต้บังคับบัญชา
อยู่หน้าห้องของพลเอกประวิทย์ไงสมัยเป็นรองนายกนี่แหละครับ
และจึงคิดว่าเรื่องนี้ไม่เหมาะสม
หากตัวเองต้องเข้าไปพิจารณานะครับ
ส่วนที่มีกระแสข่าวออกมาระบุว่าการยืมนาฬิกาคนอื่นมาใส่
ไม่จำเป็นต้องแจ้งบัญชีทรัพย์สินตามกฎหมายนั้น
ประธานปปชบอกว่าต้องปล่อยให้เป็นเรื่องการทำงาน

สื่อมวลชนอาจจะคาดการณ์กันไปว่ามีการปกป้องพลเอกประวิทธิ์
ฝากฝั่งการเมืองเขาก็คาดการณ์แบบนี้

ไม่งั้นถ้าไปยืมนาฬิกาเพื่อนให้ยืม
ถือเป็นการให้ไปเข้าความผิดในอีกมาตราของปปชหรือเปล่า
เกิน สามพัน บาทก็ต้องตรวจสอบเรื่องนี้อีกนะครับ
ทางประธานปปชก็บอกว่าทั้งหมดเป็นกระบวนการทำงาน
ของปปชที่ต้องมีแนวทางที่ชัดเจน
และทุกคนที่ทำงานก็เป็นมืออาชีพนะครับ

ก็เตรียมตั้งโต๊ะแถลงข่าวเรื่องนาฬิการูของพลเอกประวิทธิ

เป็นประเด็นที่เกี่ยวข้องกับการทุจริตคอรัปชั่น